เรื่องนี้บ้างนะคะเป็นนาทีระทึกเลยจริงนะคะ
เรื่องของอุบัติเหตุมันไม่เข้าใครออกใครจะมาตอนไหนยังไงก็ไม่รู้
เหมือนเหตุการณ์นี้รถเก๋งขับออกจากซอยมาแล้วอยู่ดีๆไปพุ่งชนประสานงารถกระบะ
กระบะเขาจอดอยู่ข้างทาง แล้วคือผู้หญิงคนนึงอะเพิ่งจะขึ้นไปนั่งบนรถคันนั้นอะ อืมค่ะ
รถกระบะนะคะอยู่ๆรถพุ่งมาชนกรี๊ดกันสนั่นเลยนะคะดูคลิปกันหน่อยค่ะค่ะโอ้

คือตีโค้งประหลาดมากนะคะผู้หญิงคนที่คลุมผ้าสีชมพูที่คุณผู้ชมเห็นที่ลูกศรชี้เนี่ย
คือเธอเพิ่งเดินผ่านหน้ากล้องของรถตัวเองเนี่ย
เข้ามานั่งในรถปิดประตูได้ไม่ถึงไม่กี่นาทีเอง
ตรงพุ่งเข้ามาชนหน้ารถกระบะเต็มเต็ม กรี๊ดดังลั่นเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหกโมงเช้าค่ะยังเช้าอยู่เลยนะคะ

ปากทางเข้าหมู่บ้านเนินเขาอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช
คุณผู้ชมนะคะก็จะเห็นเนี่ยว่ามันมีภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ
ก่อนเกิดเหตุรถเก๋งคันสีดำเนี่ยก็จอดอยู่ลานจอดรถตรงนั้นอะ
ตรงร้านค้าข้างในเนี่ย แล้วหลังจากที่ผู้หญิงขึ้นรถมาได้ ค่ะ
โอ้โหก็พุ่งมาชนแบบนี้เลยนะคะ
ไม่รู้ว่ามันเกิดผิดปกติอะไรภายในรถเก่งคันสีดำนะคะ
เพราะว่าพอพุ่งออกจากซอยเนี่ยมาด้วยความเร็วแล้วแหกโค้งชนเลย
แต่โชคดีค่ะเหตุการณ์ครั้งนี้เขาบอกไม่มีใครเจ็บรุนแรง
หลังจากที่มีการสอบถามถึงสาเหตุที่รถเก๋งพุ่งมาชนกระบะคันนี้นะคะ
ก็ทราบว่าเกิดจากคนขับเก๋งสีดำที่เป็นชายวัยกลางคน
คืออาการโรคประจำตัวกำเริบ
ก็เลยควบคุมรถไม่ได้รถเลยเสียหลักพุ่งมาชนนะคะ
อันนี้อันตรายมากใครที่มีโรคประจำตัวไม่ควรขับรถเพราะมันเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมากนะคะ
โรคประจำตัวรุนแรงที่มันเกิดภาวะเฉียบพลันได้ทั้งผู้สูงอายุอะ
มีหลายครั้งเลยที่เกิดอุบัติเหตุเพราะอย่างนี้แหละ

ตามกรมการขนส่งทางบกเขาบอกว่ามันมีอยู่ เจ็ดแปด โรคที่ห้ามขับรถนะคะ